นี้หลายจังหวัดทางภาคอีสานเนี่ยน้ำท่วมถนนมันเป็นเส้นทางคุ้นเคยของชาวบ้านนั่นแหละ
จังหวัดเขามีการประกาศเตือนเหมือนกันว่าดูแลลูกหลานดี
อยากให้ไปเล่นน้ำบนถนนนะคะเพราะว่าบางจุดมันลึกบางจุดมันตื้น
อย่างเหตุการณ์นี้ค่ะเด็กวัยสิบห้าปีค่ะเลิกเรียนครึ่งวัน
ก็ชวนกันไปเล่นน้ำไปถ่ายรูปเซลฟี่น้ำท่วมถนน
ปรากฏว่าไปเล่นน้ำแล้วเกิดจมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตาเพื่อน
ญาติมาดูเห็นเหตุการณ์ร้องไห้แทบขาดใจเลยค่ะ
โอ้แม่นี่ร้องไห้แทบจะขาดใจโอมโอมมาหาแม่โอม
เพื่อนก็ยืนร้องไห้กันระงมไปหมด ใช่ค่ะเป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะคะ
เสียงร้องไห้ของยายของเพื่อนโดยเฉพาะแม่ตะโกนเรียกโอมโอมนายวุฒิพัฒน์ยายพวง
น้องอายุสิบห้าปีเองเป็นนักเรียนชั้นมสามโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์แม่ร้องเรียกหาลูกตลอดเวลา
ขณะเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยนำร่างน้องโอมเนี่ยขึ้นมาจากน้ำ
หลังช่วงบ่ายเมื่อวานน้องโอมและเพื่อนเนี่ย
เขาพากันไปเล่นน้ำบริเวณนี้คุณ ดูสิเนี่ยเหมือนไม่ลึก ครับ
แต่มันลึกนะคะ เออจุดนี้อยู่ท้ายหมู่บ้านสนวนนอก ลึกสิฮะ
หมู่สองนะคะที่อำเภอห้วยราชเป็นทางเชื่อมระหว่างบ้านสนวนนอก
และบ้านพรวงน้อยค่ะน้ำหลากท่วมถนนเนี่ย
สูงประมาณยี่สิบเซนติเมตรระยะทางเนี่ยห้าสิบเมตร
น้องไปถ่ายรูปเซลฟี่กับเพื่อนแล้วก็ชวนกันเล่นน้ำ
เนี่ยค่ะจังหวะเจ้าหน้าที่นำร่างน้องขึ้นมาจากน้ำอะนะคะ
ยังใส่ชุดนักเรียนอยู่เลยอะ ใช่เพราะว่าจังหวะเซลฟี่กันอะ
เพื่อนถ่ายรูปกันแต่ว่าน้องโอมเนี่ยกระโดดลงไปในน้ำไง
ครับ สุดท้ายจมน้ำหายไปค่ะแล้วก็เพื่อนเนี่ยพยายามช่วย
แต่ก็ไม่ทันแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ พบร่างของโอมจมอยู่ใต้น้ำ
ในชุดนักเรียนแบบนี้ค่ะ เด็กชายอายุสิบสามปีหนึ่ง
เพื่อนที่ไปเล่นน้ำด้วยกันเนี่ยเล่าว่าคือทางโรงเรียนเขามีประชุม
ก็เลยให้นักเรียนกลับบ้านครึ่งวันแล้วก็เลยชวนกันมาเล่นน้ำมาถ่ายรูป
เพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่สวยอืม ก่อนจะพากันลงเล่นน้ำอย่างสนุกสนาน
อยู่โอมกระโดดลงไปในจุดที่น้ำลึกอะค่ะแล้วก็จมหายไปเลย
เพื่อนช่วยกันหาแต่ก็ไม่ทันช่วยกันแล้วก็ไม่ได้นะคะ
เพราะว่าน้ำไหลแรงมากก็เลยไปบอกชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่
นางสำรานอึนรำอายุหกสิบเจ็ดปียายเนี่ยบอกว่าเตือนหลานตลอดเลย
เตือนแล้วโอมโอมไม่ให้ไปเล่นน้ำนะช่วงนี้มันอันตราย
สุดท้ายแอบไปเล่นน้ำจนเสียชีวิตนะคะ แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยค่ะ ครับ